อะไรคือวันนั้นลูกเป็นคนบอกให้มา

ลูกเขาบอกว่าแม่มีรายการหนึ่ง

คือเขาไปเห็นคลิปที่ได้รางวัลนะคะ

ผมอยากเห็นแม่ผมมันเป็นมันเป็นคลิปแล้วอะ

แล้วก็แม่ครับรายการนี้

เขาไม่สนใจว่าแม่จะรูปร่างยังไง
แก่ยังไงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย

ถึงแม้ว่าจะอายุยังน้อยเรียนมหาลัยเหมือนผม

ไปแล้วก็แบบ ลองมา หน่อยเว้ยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปเข้าแถวต่อแถวดุกดักดุกดักอะไรอย่างเงี้ยค่ะไป เรื่อย ๆค่ะ เออเออ เออแต่มันก็ไปเรื่อยๆไง พี่ไก่ เข้าไปในรอบลึกๆอะ
พอมันเริ่มเข้าไปในลึกแล้วรู้สึกยังไง?
ก็เริ่มเฮ้ย เฮ้ยอะไรเงี้ยเฮ้ยอะไร
มันถึงไหนแล้วเนี่ยมันเข้ามาถึงนี่เลยเหรอ?
แล้วก็มันกลายเป็นแบบว่า ไม่เคยร้องเพลงอะไรที่แบบว่าแค่แค่สองท่อนเนี่ย
ทำไมมันจะขาดใจตายขนาดนี้

ในที่สุดผลปรากฏออกมาว่าพี่ไก่เป็นคนหนึ่งในนั้น
ตอนตอนรอบสุดท้ายใช่ไหมคะ ใช่

ไปประกวดเมื่อเข้าไปถึงรอบลึกปุ๊บ
เกิดมีความฝันว่าอยากจะเอาเงินไปใช้หนี้ใช้สิน
ใช่ค่ะ ก็อุ้ย มันจะมีสิทธิ์เผื่อมีสิทธิ์ อืม

แล้วสามล้านก็คือมีโครงการว่าจะจะซื้อคอนโดที่เราน่ะอยู่เช่ามาสิบสองปี

คือเขาขายให้เราล้านล้านนิดอย่างนี้
คือแบบโอ๊ยมีเงินซื้อบ้านแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ตามใช้หนี้แบบทุกอย่างที่เรายืมมาอะไรอย่างเงี้ยแต่
ก็พยายามแบบคงไม่ได้หรอกเพราะเขาเพราะเราแก่แล้วเราคง

กดดันเยอะไหมพอเรารู้ไพ่แล้วมันจะกดดันมากกว่าเดิมไหม

ก็เลยไม่ได้แล้วก็บอกลูกบอกลูกไพ่ออกมาเป็นเดทแม่

ลูกก็ภูมิใจ มี ความสุขแล้ว ผมภูมิใจ แม่ งั้น

ว่าผู้หญิงคนนี้มีลูกแล้วเป็นอภิชาติบุตรหรือไม่
คือดาวเจ้าเรือนพบปุตตะเนี่ยแปลว่าบุตรหรือบริวารเนี่ยมาอยู่ในพันธุ
เรียกว่าปุตตะพันธุ
พันธุแปลว่าบ้านแปลว่าครอบครัว
แปลว่าลูกเป็นที่รัก
เป็นที่สร้างก่อร่างสร้างครอบครัว
ที่บอกว่าไม่ได้บ้านตามที่ได้หวังก็ได้โอกาสนั้นน่ะ
เดี๋ยวไม่นานไม่นาน
ตั้งแต่ประมาณสิบแปดกุมภาพันธ์ปีนี้
ไปจนถึงสิงหาคมและจากสิงหาคมปี
ไปถึงสิงหาคมปีห้าศูนย์มีโอกาสได้บ้าน
อันเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับแรง ผลักดันของลูก

นี่ ปีหกถึงปีหกสิบเลยนะถึงปีหกสิบเลยได้บ้านแน่นอน
ถึงจะไม่ได้มากเพราะว่าตอนนี้ วิวยังไม่สูง

เขาก็เป็น ถูกชิงทุนการศึกษาแล้วก็ได้แล้ว
ค่ะคาดหวังกับลูกชายคนนี้ยังไงบ้าง
ก็ไม่ไม่คาดหวังอะไรเพราะว่าเท่าที่เราเห็นเขามาเนี่ย
เขาเป็นเด็กที่มีความคิดโตกว่าโตกว่าผู้ใหญ่
แล้วเขาก็ดูแลแม่คือบางทีพอแม่เมื่อยเขาก็นวดเท้า
แล้วก็ทำนู่นทำนี่ให้อะไรอย่างนี้
เขาก็คือเราดูแล้วคือถ้าเราตายเนี่ยเขาอยู่ได้แล้ว
ก็มีความคาดหวังก็แค่ว่าเราอยากจะ
ตอนนี้เราก็แค่อยากจะหาเงินมา support ให้เขาเนี่ย
เรียนให้จบแล้วจนกระทั่งเขามีงานทำ
พอเสร็จจากนั้นเราก็ เราไม่หวังอะไรแล้วค่ะ
ตอนนี้เริ่มมีงานเยอะขึ้นไหมครับ ก็

พ่อหมอลักษณ์ฮะบางทีคนเราชีวิตคนเราบางทีบอกจะต้องสำเร็จ

แต่นี่ชีวิตมาเปลี่ยนตอนสี่สิบเก้าจะห้าสิบ
คนไหนในปีนี้มีโอกาสที่ชีวิตจะเปลี่ยนเหมือนพี่ไก่บ้างไหมฮะ

คนที่จะถึงเวลาเปลี่ยนชีวิต
คือหนึ่งคนที่เกิดในราศีเมษราศีกรกฎราศีตุลราศีมังกร
ดาวมุตยูที่ยกเข้าสู่ราศีเมษในวันที่หกมีนาคมนี้เนี่ยในปีนี้เนี่ย
มันเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่ทำให้คนเกิดราศีเมษเปลี่ยนชีวิต
เพราะฉะนั้นหกมีนาคมไปแล้วเนี่ยนะมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลง
เพราะฉะนั้นเราต้องมาตั้งรับให้พร้อมกับว่า
และเราได้ทำอะไรแล้วบ้างหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วเราควรจะพัฒนาพัฒนาด้านอะไร
หนึ่งภาษาจีนต้องเรียนรู้เพิ่มหรือเปล่าคอมพิวเตอร์ต้องเรียนรู้ไหม
ไปขอเรียนรู้เรื่องไลน์ออฟฟิเชียลทำอย่างไรทุกอย่างต้องเรียนรู้หมด
นี่คือความหมายเพื่อรับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นว่าคุณจะแก่
คุณจะเด็กคุณจะอะไรก็ตามทีคุณจะกลับมาใหม่คุณจะมีการเริ่มต้นใหม่
หลังวันที่หกมีนาคมนี้เป็นต้นไปถ้าคุณใส่ใจและวางแผนชีวิต
คนเราเนี่ยจะประมาทกับตัวเลขไม่ได้อย่าไปสนใจว่าตัวเลขอายุเท่าไหร่
ราศีไหนในปีนี้ฮะแม้อายุจะผ่านไปแล้วเท่าไหร่
แต่เกณฑ์งานมีสิทธิ์รุ่งตอนอายุเยอะหรือตอนแก่แล้ว
เท่าที่เห็นเนี่ย ดาวเสาโคจรในราศีพิจิกเป็นมหาอุด
หมายถึงคนเกิดราศีมังกร หมายถึงคนเกิดราศีมังกรที่มีเทพพระเสาเป็นเทพประจำตัว
ในเวลานี้โคจรได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคต่อจากมหาอุดเมื่อสองปีที่ผ่านมา
และอยู่ไปจนถึงปีสองพันหกสิบจากนี้จนถึงปีสองพันหกสิบใครเกิดราศีมังกร
หากมีความรู้ความสามารถอันใดมีสินค้าค้างสต๊อกอยู่สักเท่าไหร่
เอาออกมามีโอกาสขายได้มีโอกาสกลับมาชื่อมีชื่อเสียงและประสบความสำเร็จได้
เป็นตัวอย่างเลย อันนี้จะดีได้อีกกี่ปีฮะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าไอ้ห่วงเวลาที่
คืออันนี้เสร็จเลยนะแต่ถ้าเกิดว่ามาเลยฉันรู้แล้วที่ผ่านมาเนี่ย
ไม่ฉกฉวยมันมาเถิดคราวนี้ฉันจะสู้ให้ขาดใจมาเลยมาเข้ามา

อันนี้อยู่ยาว ฟันธง มี มีการวางแผนสำหรับตัวเองจากนี้ไปยังไง

สู้ไหมสู้ไหม สู้ค่ะ ทำหมดทุกอย่าง

สอนค่ะ ตอนนี้งานการก็ไม่น่าห่วงเพราะว่าพี่ไก่เข้าเข้ามาอยู่ในช่วงของการทำงานที่เป็นเป็นโรของการทำงาน
ปกติถามแต่ไพ่ตัวเองวันนี้อยากอยากจะถามอะไรอาจารย์ลักษณ์
แสดงว่ามีคนมาทาบทาม

คืออย่างนี้นะ บุคคลที่จะเป็นดารานักแสดง ที่มีชื่อเสียงและเป็นที่ยอมรับติดตราตึงใจเนี่ย

คือพูดแล้วดูอีกดวงหนึ่งที่เราดูให้ กับอดีตนางงามไปแล้วลูกเกดเขาก็มีดาวดวงนี้เด่น
อีกคนนึงก็มีดาวดวงนี้เด่นคือดาวอะไรที่แบบเป็นมายาบันเทิง

ราหูในดวงชะตานี้เป็นนิดแปลว่าเสื่อมที่สุด
ในความเป็นราหูในความเป็นมายาในความเป็นดราม่า

เรื่องดาราเนี่ยแหม่มันยากนะเพราะว่าในดวงเนี่ยมันชัดเลย
แต่พี่ไก่เนี่ยร้องเพลงแล้วคนติดตราตึงใจในเรื่องของเสียงเพลง
แต่จะไปเป็นนักจะไปแสดงเนี่ยมันจะไปอีกบทบาทหนึ่งแล้วนะมันมันไม่ใช่ในดวงนี้มันไม่เด่น
เพราะฉะนั้นในดวงนี้เราเห็นชัดในเรื่องของการอยู่ในวงการของการร้องเพลง
แล้วก็วงการที่เป็นครูถ่ายทอดวิชาให้กับคนรุ่นหลังได้
ผมอยากให้ลูกเขาได้มาชมเทปนี้ แล้วให้ลูกเขารู้ว่าที่คุณกำลังจะทำในเรื่องของโซเชียล
เพราะแปลว่ามันจะเป็นเนื้อเลือดเนื้อเชื้อไขที่รู้จิตรู้ใจรู้วิญญาณ
แล้วอยากนะมันคนในโลกนี้หรือจากคนไทยก็ตามทีตรงนี้โหยหาความสุขอัน เกิดจากสตอรี่ ค่ะ
สังเกตไหมเวลามีหนังโฆษณาที่เป็นสตอรี่เรื่องราวโอ้โหคนแชร์คนไลค์ มันมหาศาลนะทำไมถึงไม่แต่งแต่ละเรื่อง
วันหนึ่งที่ผิดหวังในความรักวันหนึ่งที่แทบไม่มีกินวันหนึ่งที่เคยผิดหวังเรื่องงานที่เสียโอกาส
ได้รู้ในเรื่องของดวงตัวเองจากที่ดูผ่านไพ่มา ถ้าจะรวบรวมชีวิตพี่ไก่ตลอดเกือบห้าสิบปี ค่ะ
เป็นข้อคิดให้กับคุณผู้ชมนะตรงนี้เนี่ยพี่ไก่จะรวบรวมแบบไหน
ก็คือว่า อยากจะเตือนว่าทุกคนเราชีวิตทุกคนนะคะ
มีการเปลี่ยนแปลงได้ทุกเสี้ยววินาที
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องมีสติและไม่ประมาท
ไม่หลงระเริงกับ พวก

ใช่แล้วก็ จงอย่าเขาเรียกอะไรอะ อย่าอย่า
อย่าทุ่มเท เชื่อใจหรือรักใครมากเกินกว่ารักตัวเอง

หลายๆคนพูดแมวเก้าชีวิต
ไม่เคยเห็นภาพชัดเท่ากับแขกรับเชิญของเราคนนี้เลยค่ะ
ท่านผู้ชมฮะบางทีเขาบอกมันยังไม่ถึงวันของเรา

คำถามที่เราจะถามกลับไปว่าแล้วเมื่อไหร่ล่ะมันจะถึง
เฮ้ยเราแก่ไปหรือเปล่า มันใช่หรือเปล่า
สิ่งหนึ่งฮะอย่างที่บอกว่าดวงประมาทไม่ได้เลยแม้แต่วันเดียวเวลาเดียว
ดวงนี้ไม่ใช่สำหรับคนที่มีอายุเป็นเจ้าเพศ
ดวงนี้ไม่ใช่คนอายุสิบกว่าบางทีดวงของเราอาจจะดีขึ้น
ในอายุที่สี่สิบ ห้าสิบเพียงแต่เราให้กำลังใจตัวเองแล้วก็บอกว่า
ขอให้มีลมหายใจของเราเนี่ยไปถึงวันพรุ่งนี้แค่นั้นแหละแน่นอนว่า
ดวงเรามีโอกาสจะเปลี่ยนได้แน่นอนฮะ ทุกวันเราตื่นขึ้นมา
พร้อมกับความรู้สึกแย่เซ็งแล้วแต่งตัวแบบว่าเสียไม่ได้
แล้วก็ไปทำงานแล้วก็ทำแบบใช้เท้าทำมากกว่ามือทำ
เลิกครับคุณกำลังจะดูถูกคุณค่าของความเป็นชีวิต
หรือตัวเองเคยมีเคยเป็นมีความสามารถอะไรก็ลืมไปเสียแล้ว อืม
คุณรู้ไหมว่าคุณที่เกิดในราศีธนูเนี่ยซึ่งพี่ไก่เนี่ย
เป็นตัวแทนชาวราศีธนู เป็นเวลาที่จะหวนกลับคืนมาอีกครั้ง
ตั้งแต่สิบเอ็ดกรกฎาคมปีที่แล้ว จนถึงหกสิงหาคมปีนี้
รู้อย่างนี้ทำไมอย่ารอสิรออะไรอะลุกขึ้นมาแต่งเนื้อแต่งตัว
ไปตัดผมทรงใหม่ หรือหาเสื้อผ้าที่ไม่เคยใส่มานาน
กลับมาใส่อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ทำใจให้ชุ่มชื่น
แล้วก็ออกไปเผชิญกับเรื่องราวต่างสู้ในสิ่งที่มีตัวเองมีความสามารถ
ปฏิหารที่จะเกิดไม่ใช่แปลว่ารอนี่คือความหมาย
ผมเนี่ยเป็นหมอดูแล้วเบื่อเหลือเกินกับคำว่ารอ
วันนี้หวังว่าชีวิตของพี่ไก่จะเป็นบทเรียนให้กับคุณได้ว่า
ถ้าคุณลุกขึ้นมาแล้วมีความสุขแต่เบื้องต้นพร้อมจะเสิร์ฟให้แก่ใคร
บางทีความรู้ความสามารถในความเป็นไป
อาจจะสร้างคุณประโยชน์และเกิดอัศจรรย์ปฏิหารในชีวิตตั้งแต่บัดนี้ครับ
ขอบคุณประสบการณ์ชีวิตที่มีคุณค่าของดาวของเราในคืนนี้ค่ะ

คุณผู้ชมสามารถที่จะเป็นกำลังใจให้เธอในเรื่องของการร้องเพลง
หรือการฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกศิษย์เธอได้
หรือแม้แต่ถ้าจะดูไพ่ทาโร่หมอดูไก่ยินดีต้อนรับค่ะ

ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมค่ะคุณผู้

เพื่อไปตรวจดวงชะตาแบบอีกอย่างหนึ่งโหราศาสตร์

ลาหูเสริมดวงชะตาจากร้ายกายดี

มีตลอดทั้งสิบสอง ราศี

อันนี้ครึ่งปีไหมทั้งปีเลยทั้งปีเลย

ช่อง สามสิบสอง ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ

แขกรับเชิญคนนี้เนี่ยเขาเป็นซุปตาหญิง
แล้วก็ไม่มีใครที่จะไม่รู้จักเพลงของเธอ
ปุ๊กกี้ปริศนาพรายแสงค่ะ
เห็นนิ่งอย่างนี้แต่เวลาร้อนโกรธโมโห

คนที่มีดวงพื้นเดิมแบบนี้เมื่อสุขมากที่สุด

แสดงว่าช่วงที่ดังอยู่เกิดอยากมีครอบครัวขึ้นมา

ก็คือไม่เห็นด้วยแล้วก็สั่งเลิกทันที
ทำแท้งกับแต่งงานเดินต่อ
ดวงชะตานี้เมื่อสิบแปดปีที่แล้ว

อีกรอบนึงเนี่ยคือมันจะเป็นจุดเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของชีวิตในรอบสิบแปดปีอีกครั้งหนึ่ง